มาตามความคืบหน้าคดีที่อุกอาจแล้วก็โหดเยี่ยมมากนะครับที่เกิดขึ้นที่จังหวัดแพร่
สืบเนื่องมาจากกรณีที่นางหนอดสุดแดนอายุ หกสิบเอ็ด ปี เป็นหญิงชาวไทยนะครับ
ซึ่งเป็นภรรยาของนายอลันสก๊อตฮ็อกวัย หกสิบเอ็ด ปีที่เป็นชาวอังกฤษ
ทั้งคู่ก็นี่แหละฮะเป็นภาพถ่ายนะครับซึ่งทั้งคู่แต่งงานกันอยู่กินกัน
มีบ้านอยู่ที่พื้นที่ตำบลช่อแฮอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
บ้านเนี่ยโอ้โหเนื้อที่แปดสิบกว่าไร่
คือนายอลันก็เป็นนักธุรกิจเป็นวิศวกร
เกษียณมาก็ มาอยู่กับ นางหนอดใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
ซื้อท่งซื้อที่ทำสวนการเกษตรอยู่ที่นี่
แต่ทั้งคู่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยตั้งแต่สิบแปดกันยายน
พร้อมกับรถกระบะฟอร์ดสีขาว
ก่อนที่จะมีคนไปพบรถกระบะนะ

เจ้าหน้าที่ก็สืบจนไปหาแล้วได้ข้อมูลมา
ว่าเอ๊ะจะถูกฆ่าแล้วก็ฝังศพ

เอารถแบ็คโฮลขุดกันอยู่สองวัน
นะครับในพื้นที่บ้านของนายอลันกับนางหนอดนี่แหละนะครับ
ปรากฏว่าเจอศพจริงฮะถูกฝังลงไปลึกสามเมตร
คือขุดวันแรกขุดไปเมตรเดียวไม่เจอ
ขุดอีกวันหนึ่งอ้าวเจอเนี่ยค่ะทั้งคู่
แล้วสภาพของนายอลันนี่ก็ถูกยิง

ส่วนนางหนอดนี่ก็ถูกทำร้าย
ถูกทุบตีอะไรพวกนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ต้องหามีสามคนนะครับที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้นะครับ
ก็คือนายวารุธรัตนสัจกิจอายุหกสิบสามปี
เป็นผู้บงการฆ่าแล้วนายวารุธนี่ไม่ใช่ใครที่ไหน
เป็นพี่ชายของนางหนอดนะฮะ
อีกคนนึงชื่อว่าในเปี้ยคำใสอายุหกสิบสามปีนะครับ
เป็นมือปืนผู้ลงมือสังหารนายอลัน
ส่วนอีกคนชื่อว่านายกิติพงศ์คำวันอายุยี่สิบสี่ปี
ก็เป็นผู้ร่วมกระทำผิดนะฮะ
เป็นคนจับนางหนอด ให้นายวรุษ ใช้เครื่องมือช่างตีที่ศีรษะด้านหลัง
จนตายแล้วทั้งสามคนก็ช่วยกันเอาศพไปฝังเอาไว้
จ้างรถแบ็คโฮมานะ มาขุดแล้วก็ฝังเอาไว้นะครับ ค่ะ
วันนี้ตำรวจสพพระธาตุช่อแฮคุมตัวทั้งสามคนนะครับ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่จุดเกิดเหตุที่บ้านของ

จุดแรกเป็นจุดที่นายวารุธ
ไปพูดคุยวางแผนกับในเปี้ยที่เป็นมือปืน

ก่อนจะลงมือฆาตกรรมสองสามีภรรยา
ก็คือลงมือฆ่าเขาในเย็นวันที่สิบแปดกันยายนนั่นแหละ

วันที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยนะครับ
ทั้งสามคนได้พูดคุยกันเรื่องการไปซื้อน้ำมันมาเติมรถแบ็คโฮ

การทำแผนวันนี้ตำรวจต้องใส่หมวกกันน็อกเอาไว้นะครับ
แล้วก็จัดกำลังดูแลพื้นที่รอบพื้นที่อย่างแน่นหนาเลยนะครับ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ได้สังเกตเห็นนะระหว่างทำแผนเนี่ย
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่นายวารุธหรือว่านายหนัดเนี่ยเขาชื่อเล่นชื่อนายหนัด

ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะเสียใจที่ฆ่าน้องตัวเองกับน้องเขยตัวเองหรือเปล่า
ก็พยายามเอาเสื้อปิดบังใบหน้าอยู่ตลอดเวลาด้วย
ส่วนจุดที่สองนะครับเป็นจุดบริเวณเล้าเป็ดนะฮะอยู่ด้านในบ้าน
ที่ตำรวจบอกว่าห่างจากตัวบ้านเนี่ยเพียงสามร้อยเมตร
เป็นจุดที่ในเปี้ยผู้ต้องหาคนสวมเสื้อสีขาวนะฮะที่เป็นมือปืน
ดักซุ่มอยู่ที่พุ่มไม้แล้วก็รอจังหวะที่นายอลันสก๊อตฮ็อกออกมาให้อาหารเป็ด
แล้วใช้ปืนลูกซองยิงนายอลันไปหนึ่งนัด
กระสุนเข้าที่เบ้าตาฝั่งซ้ายนะฮะ
แล้วก็กระเด็นไปถูกหน้าอกฝั่งขวาด้วยเสียชีวิตคาที่เลยนะครับ
จุดนี้เจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้ผู้ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่นะฮะให้อยู่แถวแถวฝั่งตรงข้ามลำธารก็คือตรงข้ามกับจุดฝังศพนะครับ
แล้วก็ไปจุดที่สามเป็นบริเวณหน้าโรงรถหน้าบ้านของสองสามีภรรยาจุดนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ
เป็นจุดที่นายวารุธหรือว่านายหนัดพี่ชายของนางหนอดใช้ประแจตีที่ศีรษะน้องสาวตัวเอง
หลังจากที่น้องสาวถูกนายกิติพงศ์ผู้ต้องหาที่ใส่เสื้อสีชมพูล็อกคอไว้
จุดนี้ก็ตำรวจก็ไม่อนุญาตให้เข้าไปเหมือนกันนะครับ
หลังจากนั้นผู้ต้องหาทั้งสามคนก็ไปทำแผนในจุดที่ย้ายศพของสองสามีภรรยา
เอามาไว้ข้างเล้าเป็ดหน้าบ้านพักแล้วนายหนัดก็ใช้รถแบ็คโฮมาขุดหลุมลึก
เพื่อฝังศพทั้งสองคนระหว่างที่ขุดอยู่น้ำมันรถแบ็คโฮหมด
ก็ต้องหยุดขุดชั่วคราวแล้วในหนัดก็ออกไปเอาถังน้ำมันที่บ้านพัก
แล้วขับรถออกไปซื้อน้ำมันกลับมาเติมแล้วก็ขุดหลุม
ขุดหลุมจนลึกเกือบสามเมตรก็ฝังกลบร่างของสองสามีภรรยาจนเสร็จ
ที่ทั้งสามคนจะแยกย้ายกันหลบหนีไป
เปี้ยกับนายกิติพงศ์บอกว่าเอาปืนไปทิ้งลงแม่น้ำในอำเภอวังชิ้นนะครับ
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรส่วนนายหนัดนำรถกระบะของนายอลันไปขายเพื่อเอาเงินมาจ่ายค่าจ้างให้กับมือปืน
จำนวนห้าหมื่นบาทแต่ว่านายกิติพงศ์บอกว่า
เปี้ยเนี่ยแบ่งให้แค่ไม่กี่พันเองแค่สองสามพันบาทเองนะครับ
สำหรับการทำแผนทั้งสามจุดนะคะก็เป็นไปอย่างรวดเร็วค่ะ
ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งนะคะก็มีชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียง
ชาวบ้านต่างหมู่บ้านก็ไปรอดูการทำแผนกันเยอะเลย
จากนั้นเนี่ยตำรวจก็นำไปนำตัวผู้ต้องหาไปค้นหาอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ที่บ้านพักของในเปี้ยอยู่ในอำเภอวังชิ้นค่ะ
แล้วก็พาในเปี้ยไปชี้จุดทิ้งปืน
หลังจากที่เขาอ้างว่าทิ้งปืนลงในแม่น้ำนะคะ
ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตร
หลังจากทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จ
ชาวบ้านที่ไปรอดูการทำแผนนะคะ
พื้นที่แล้วก็รู้จักคุ้นเคยกับในหนัดพี่ชาย

เคยคุยด้วยประมาณสักสองสามครั้งนะคะ
ที่ผ่านมาก็ดูเป็นผู้ใหญ่ผู้จาดีดูใจดี
ไม่คิดเลยว่าจะจิตใจโหดเยี่ยมแบบนี้
พอมารู้ข่าวก็สะเทือนใจเหมือนกัน
ส่วนการเสียชีวิตของสองสามีภรรยาที่เสียชีวิตไปร่วมสัปดาห์
เธอเองก็เชื่อว่าทั้งคู่ยังไม่ได้ไปไหนค่ะ
ก็เป็นคนลักษณะดีพูดดีนะดูเหมือนเป็นคนไม่ใช่แบบแบบนี้
ใช่ ใช่ ใช่ ก็เป็นคนจิตใจดีพูดยิ้มพูดยิ้มประมาณนี้อัธยาศัยดี
แต่ว่าภายในครอบครัวเขาเราไม่รู้ไงว่าเขามีปัญหาอะไรกัน
น้องสาวไม่รู้จักไม่รู้จักเพราะว่าตอนนั้น คือตัวตัวยังเด็กอยู่
แต่ว่าเขาอยู่ต่างประเทศไงแล้วเขาเพิ่งย้ายมาอยู่นี่ได้ได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่
น้องสาวเขามีแฟนฝรั่งอยู่ที่ต่างประเทศอะไรประมาณนี้
เป็นคนเป็นคนฐานะดี มีธุรกิจอะไรประมาณเนี้ยก็ไม่ถึงขนาดนั้น
แต่ว่าเป็นคนมั่งมีดีกว่าเนอะเป็นคนมั่งมีแบบนี้ดีกว่า
ใช่ เพราะว่าเพราะว่าเขาไม่ค่อยออกนอกพื้นที่เท่าไหร่ประมาณนี้
ใช่ส่วนตัวของเขามากเลยเพราะว่าเขาไม่ค่อยอะไรกับใครเท่าไหร่ประมาณนี้
แต่คงคิดว่าเขาคงอยู่ในนี้แหละเพราะเขาเพราะทางญาติเขาไม่ได้
ไม่ได้ทำพิธีสวดหรือพิธีถอนอะไรออกไปไงเพิ่งเพิ่งขุดเจอศพเมื่อวานนี้เองไง
นอกจากนี้นะคะทีมข่าวก็ได้คุยกับชาวบ้านที่บ้านใกล้กับบ้านของนางหนอดนะคะ
ก็บอกว่าวันเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนด้วยแต่ไม่ได้ออกมาดู
คิดว่าเป็นเสียงปืนจากการล่าสัตว์ก็ไม่คิดว่าจะเป็นการยิงเพื่อฆ่า
แล้วก็ฝังกลบสองสามีภรรยาค่ะ
ส่วนประวัติของนายหนัดพี่ชายของนางหนอดเนี่ยนะฮะ
ปกติแล้วเขาก็มีหน้าที่ที่จะไปทำงานกับน้องสาวแล้วก็น้องเขยฝรั่ง
ในฐานะคนเฝ้าสวนนะฮะเพราะว่าสวนของนายอลันนี่โอ้โหแปดสิบกว่าไร่นะครับ
เขาก็มีความชำนาญในเรื่องการขับรถแบ็คโฮลโดยเฉพาะด้วยนะครับ
แล้วก็มีนิสัยเจ้าชู้มีเมียหลายคนนะครับ
ก่อนที่ตำรวจจะเอาตัวผู้ต้องหาไปทำแผนนะครับ
มีรายงานว่าญาติกับเพื่อนชาวต่างชาติของนายอลันได้ไปรอรับศพสองสามีภรรยา
ที่นิติเวชโรงพยาบาลแพร่เมื่อช่วงเที่ยงของวันนี้นะครับ
ก็มีรายงานว่าทางญาติจะนำศพของนายอลันกลับไปที่อังกฤษบ้านเกิดนะฮะ
แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะไปทั้งสองสามีภรรยาเลยไหม
หรือว่าจะไปเฉพาะของนายอลันคนเดียวนะครับ

เปี้ยกับนายกิติพงศ์ผู้ต้องหาสารภาพ
เพราะฉะนั้นก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน
แล้วก็ข้อหาร่วมกันอำพลางซ่อนเร้นศพ
ส่วนนายหนัดเนี่ยเขาสารภาพแค่สองข้อหานะฮะคือร่วมกันอำพรางซ่อนเร้นศพ
แล้วก็จ้างวานฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน
เขาไม่รับสารภาพข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อนนะครับ
ซึ่งตำรวจก็จะรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ส่งฟ้องกันต่อไป
ตอนนี้ก็ถือว่าทำแผนเสร็จเรียบร้อยแล้ว